มูไนท์ เอาละครับ
หมู่ขั้นเทพของเราเนี่ยไปที่จังหวัดหนองคาย
ไปกราบสักการะหลวงพ่อพระสัยนะครับ

รวมถึงเรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์ต่างๆขององค์ท่านด้วยนะครับ

เรียกได้ว่าเป็นที่ใครไปถึงหนองคายจะต้องไปไหว้
แต่ที่จริงแล้วประวัติของหลวงพ่อพระสัย แปลกมาก
มีตำนานเกี่ยวกับพญานาคมีตำนานที่เรียกว่ามีองค์องค์หนึ่งอยู่ใต้แม่น้ำโขง
ที่พญานาค สามองค์พระศุกร์พระไสยพระเสริม มีพี่น้องกันใช่ไหม
พระศุกร์อยู่ไหน พระศุกร์ทุกวันนี้อยู่ใต้แม่น้ำโขง
ยังไม่มีใครเอาขึ้นมาได้ มีคนเห็นเคยเห็นยัง

อยู่ตรงแถวที่เขาเรียกว่าตรงมีบ้างไฟพญานาคนี่แหละ
ไปถูกต้อง พระเสริมมากรุงเทพแล้วอยู่ใกล้ๆ แล้วพระเสริม
สามองค์แต่จริงๆแล้วการไหว้พระใส ที่วัดโพชัยเขาบอกว่าไหว้ยังไง
ถึงที่จะรับรู้ว่ายังไงถึงจะดีว่ายังไงถึงจะถูกต้องเราตาม
มูขั้นเทพไปสักการะบูชาหลวงพ่อพระสัยที่จังหวัดหนองคายกันเลยฮะ
มูให้สุดกับมูขั้นเทพ
ตามหมู่ขั้นเทพไปที่จังหวัดหนองคาย ดินแดนแห่งพญานาคราชที่วัดโพชัย
เพื่อกราบสักการะบูชาหลวงพ่อพระไสยพระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองครับ
เอาละครับนี่ผมอยู่ที่วัดหลวงพ่อพระสัย
หรือวัดโพชัย พระรามหลวงจังหวัดหนองคายครับ
วัดศักดิ์สิทธิ์ ที่มีบารมีศรัทธาแห่งพญานาคาราช
หลวงพ่อพระสัยถือว่าเป็นหลวงพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ
ทุกปีสาธุชนจะหลั่งไหลมากราบไหว้สักการะ
ไม่ว่าจะเป็นศรัทธาสาธุชนหรือสายบุญพญานาคราชต้องมากราบไหว้สักการะ
ประวัติในรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพระครูภาวนาจะเล่าให้ฟัง

หน้าพระโบสถมีจุดบูชาดอกไม้ทูบเทียนเราเป็นชาวพุทธก็มาบูชาดอกไม้ทูบเทียน
ปัจจัยนี้แหละครับจะเป็นปัจจัยที่นำบำรุงวัด
ค่าน้ำค่าไฟค่าเราเรียนศึกษาของพระภิกษุสามเณรณวัดนี้
ช่วงที่ผมมาบูชาสการะนี้นะครับเป็นช่วงเทศกาล วันออกพรรษา
ก็จะเป็นช่วงที่ศรัทธาสาธุชนก็มาทำบุญไหว้พระ
ประชาชนก็มาไหว้เป็นจำนวนมากครับด้านนี้เป็นหลวงพ่อองค์จำลองนะครับเนี่ย
แต่หลวงพ่อองค์จริงเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูบนพระโบสถนู่นนะครับ
สาธุข้าพเจ้าขอน้อมสักการะบูชาหลวงพ่อพระสัยอันศักดิ์สิทธิ์
ด้วยเทียนทูบและดอกบัวนี้ขอการบูชาสการะจงนำมาซึ่ง
ความเป็นมงคลให้เกิดธรรมปัญญา ให้เกิดความสุขความสำเร็จในสัมมาอาชีวะ
ให้เกิดบังเกิดทรัพย์บังเกิดโชคลาภบังเกิดเงินทอง
มีความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิตตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิน
หลวงพ่อพระใสแห่งวัดโพชัย เป็นพระพุทธรูปขัดสมาธิราบปางมารวิชัย
ตามตำนานเล่าขานสืบต่อกันมาว่าพระธิดาในกษัตริย์ล้านช้างสามพระองค์เป็นผู้สร้างขึ้นด้วยความศรัทธาในพระพุทธศาสนา
และได้เกิดเรื่องราวอัศจรรย์มากมายที่หมู่ขั้นเทพของเราจะไปเจาะลึกถึงตำนานนั้นครับ
ผมอยู่กับท่านพระครูภาวนาธรรมโคสิทธิ์นะครับ ผู้ช่วยเจ้าวาด วัดหลวงพ่อพระไสยหรือวัดโพชัยพระรามหลวงนะครับนมัสการครับ
ประวัติหลวงพ่อพระไสยมีความเป็นมาไงครับหลวงพ่อครับ สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชแถบลุ่มแม่น้ำโขงเนี่ยท่านจะสร้างพุทธรูปไว้หลายองค์ท่านมีความศรัทธาอย่างนี้เนี่ย ทำให้พระธิดาของพระองค์ท่านพระนางสุขพระนางเสือพระนางใส
ก็อยากจะสร้างพระเททองมา หกเจ็ด วันทองก็ยังไม่สุก
พอวันที่แปดเนี่ย ปรากฏว่าช่วงใกล้จะฉันเพลก็มีชีปะขาวตนหนึ่ง มามาขอช่วย

พระเณรก็ขึ้นไปฉันเพลโยมก็ไปถวายเพลก็ปล่อยให้ชีปะขาวทำ
ปรากฏว่ามองจากศาลาลงมาเนี่ยไม่ใช่ตนเดียวละมีชีปะขาวเต็มเต็มลานวัดเลย

ก็เลยเป็นที่ โจทย์ขานหรือกล่าวขวัญมาว่าหลวงพ่อพระสัยเนี่ยเป็นพระที่มีเทวดาพญานาคราชมาช่วยในการเททอง

ในท้ายที่สุดการหล่อพระพุทธรูปก็เสร็จตามความศรัทธา
นามตามนามของตนเองไว้ว่า
พระเสริมประจำพี่ใหญ่

มีขนาดลดหลั่นกันตามลำดับ
แต่แล้วก็เกิดปาฏิหาริย์ขึ้น

ไปอัญเชิญทั้งสามองค์เนี่ย

ก็ล่องน้ำมาออกมาสู่แม่น้ำโขง

ตรงที่บั้งไฟพญานาคขึ้นนี่นะ

องค์พระศุกร์พระเสริมพระไสยก็ใส่แพรมา

องค์หลวงพ่อเนี่ยเกศท่านถอดได้ องค์ท่านกับฐานไม่ไม่ได้ติด
คือคือเลี้ยวแล้วจะกลับขึ้นมาขึ้นเหนือ ครับ
องค์ท่านน่ะ พลิกพลิกแพ จมลง จมไปใต้น้ำเลย
ไม่ได้น้ำ ได้แต่เขาเรียกว่าเวิร์น เวิร์นพระศุกร์

นั่นแหละตรงนั้นเขาเรียกเบิร์นพระศุกร์ ครับ
ก็ได้แต่ฐานท่านมาได้สององค์คือพระเสริมกับพระไสยมา

พอขึ้นมาอีกสักระยะหนึ่ง ฐานจมอีกก็ได้สองพระองค์สององค์ขึ้นมา

พระเสริมนั้นถูกอัญเชิญประดิษฐานที่วัดปทุมวนารามกรุงเทพ
ส่วนพระสัยนั้นได้แสดงปฏิหาร
จนเกวียนหักอยู่ที่วัดโพชัยจังหวัดหนองคายนั่นเอง
เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะอัญเชิญท่านไปใส่เกวียนมา

องค์เกวียนเกวียนหัก ล้อเกวียนมันหัก มาถึงหน้าวัดโพชัยเนี่ย
ชาวบ้านจึงให้สมญานามพระไสยว่า
หลวงพ่อเกวียนหัก พระคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดหนองคาย
ที่กลายเป็นแรงศรัทธาของมหาชนในการกราบไหว้ขอพร

ทีนี้เกวียนหัก เจ้านายในสมัยนั้นก็ อาจจะบอกว่า
เออท่านอาจจะยังไม่อยากไปมั้ง
ตามประวัติเขาบอกว่าซ่อมเกวียนแล้วนะ ใช่
ขนขึ้นอีก หักอีก สามวาระ หักอีก
จึงเห็นแล้วว่าท่านหลวงพ่อคงไม่ไปไหนแน่
อาจจะอาจจะอยากจะอยู่ที่น้องคาย
ถ้างั้นก็อัญเชิญท่านเข้ามาที่วัดเนี่ย สมัยแต่ก่อนเนี่ยโบสถ์หลังนี้ยังไม่มี มีโบสถ์เล็ก พรเชิญเข้ามาที่ครับ พอมาอยู่ที่นี่แล้วปรากฏอาการอะไรเกิดขึ้นครับ ๆองค์หลวงพ่อก็แต่ก่อนก็คนก็ไม่ตามธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติ

อัญเชิญหลวงพ่อแห่สงกรงสงกรานต์ธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติเหมือนสมัยก่อนๆ
ก็แห่พระบ้างอะไรบ้าง สงการก็จะ เชิญท่าน
แสดงว่าตามที่โบราณว่าเนี่ยวัดย่อมมีชนสาวัด พระย่อมมีชนสาพระ
ความพอดีระหว่างกันในบารมีร่วมและปฏิหารแห่งเทพยดาที่รักษาพระ
ย่อมนำมาซึ่งศรัทธาคนมากราบไหว้บูชา

แล้วเขาก็ผูกใจมากราบอีก

แต่งงานและสามีภรรยามาอธิษฐานขอ

การขอนี่ก็ต้องถือศีลนะ

สิบแปดมาขอในวันวันพระวันพระข้างขึ้น ครับ

คนที่เกิดขึ้นเพราะว่าพ่อแม่มาขอ
พอลูกโตขึ้นมาบอกว่าลูกลูกไปลูกหลวงพ่อพระสัยนะ

คนไปซื้อที่ขายที่สำเร็จก็บอกไอ้ที่แปลงนี้ที่เราอยู่ยังมีความสุข
เพราะว่ามาขอหลวงพ่อ ให้ซื้อที่แบงค์นี้ให้ได้แบงค์ที่ไม่เคยให้กู้ก็ให้กู้
งานไม่เคยมีก็มีเนี่ยเขาก็ผูกศรัทธาอันนี้เป็นเรื่องปฏิหารย์ครับ
ที่สำคัญก็คือว่า เป็นศูนย์รวมจิตใจ ชาวพุทธ ครับ ครับ
เป็นศูนย์รวมจิตใจชาวพุทธ ใน ในลุ่มแม่น้ำโขงในโซนนี้
รับชมรายการก็ถือโอกาสพนมมืออธิษฐานบูชาศักระ
ไปโดยพร้อมเพียงกันแล้วเมื่อมีโอกาสต้องมาให้ได้นะครับ
จากนี้ผมจะนำอธิษฐานนะครับแนวทางการอธิษฐาน
ถ้าท่านปรารถนาในสิ่งใดที่เป็นเรื่องจำเพาะ
ก็ขอให้ปรึกษาพระคุณเจ้าที่วัดจะมีประเพณีธรรมเนียมอยู่นะครับ

สาธุข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมบูชาสักการะหลวงพ่อพระสัยอันศักดิ์สิทธิ์
ที่สถิตเบื้องหน้าข้าพเจ้านายรักเลขานิเทศและสาธุชนทั้งหลาย
ขอตั้งจิตอธิษฐานว่า ข้าพเจ้ามายังวัดหลวงพ่อพระไสยคือวัดโพชัยแห่งนี้
ได้ทำบุญตามกำลังศรัทธา ขอกำลังบุญนั้นจงดลบันดาลประทานพรให้สัมมาอาชีวะ
จากนี้จงรุ่งเรืองรุ่งโรจน์เจริญก้าวหน้าไร้อุปสรรคและปัญหา
ขอให้เป็นที่รักแก่มนุษย์และเทพยดาทั้งหลาย
ขอจงเบิกบานสำราญสุข มีธรรมปัญญาที่เกิดขึ้นเป็นเครื่องขัดเกลากิเลสทั้งหลาย
ขอบารมีของหลวงพ่อจงคุ้มรักษาปวงข้าพเจ้าทั้งหลายและสา
สาธุ
เมื่อขึ้นไปไหว้หลวงพ่อพระสัยในพระโบสถแล้ว
ด้านหน้าของพระโบสถจะมีพระพลาที่ส่งน้ำหลวงพ่อพระสัย
ทุกปีที่ตรงนี้นะครับช่วงสงกราน
จะมีการส่งน้ำด้านนี้ อัญเชิญหลวงพ่อพระสัยจากด้านบนลงมาส่งน้ำ
คนจะมาร่วมพิธีตรงนี้นะครับประมาณปีละ สี่ห้า แสนคนนะครับ
ถึงเป็นล้านคน นี่คือความเป็นมงคลของหลวงพ่อพระสัย
และสิ่งที่ท่านจะได้ร่วมบุญก็คือที่สาระที่พระพลานี้
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปทำบุญครับอันนี้สงส์ของการทำบุญซื้อที่ถวายวัดนะครับ
ก็จะทำให้เรามีที่อยู่ที่อาศัยที่มั่นคง
และเนื่องจากวัดเนี่ยมีที่รอบบริเวณวัดเนี่ยประมาณ ที่ต้องซื้อให้เป็นสมบัติของพระศาสนานี่นะครับ
อยู่ประมาณมูลค่าร้อยถึงร้อยถึงร้อยยี่สิบล้าน
แล้วที่นี้ก็จะเป็นที่ของเขตพุทธวาสสังคาวาสไปตลอดกาล
แล้วเราก็จะได้ใบอนุโมทนาบุญแบบนี้ไปนะครับ
ให้เป็นเครื่องระลึกเตือนใจว่าเราเป็นชาวพุทธได้ร่วมซื้อที่ถวายวัด
จะเป็นกำลังบุญเราตลอดไปครับก็ขอให้บุญนี้
สำเร็จกับทุกคนให้มีที่อยู่ที่อาศัยที่มั่นคง
หากแวะมาวัดหลวงพ่อพระสัยก็แวะมาที่พระพาส่งน้ำและมาทำบุญอันนี้นะครับ
วันนี้โชคดีครับ มูขั้นเทพของเรา นอกจากจะพามามูสร้างบุญกันแล้ว
ในวันนี้ก็มีเรื่องน่าอัศจรรย์ที่ได้พูดคุยกับครอบครัวผู้ที่ศรัทธาในองค์หลวงพ่อพระไสย
ที่นำไข่ไก่กว่าหกร้อยฟองมาแก้บนในวันนี้ด้วยครับ
เป็นเรื่องปฏิหารนะครับ เพราะว่าผมได้เจอ บุคคลที่เคยมาอธิษฐานขอให้มีบุตร กับหลวงพ่อพระไสย
และปรากฏว่า เกิดปฏิหารครับตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้าตั้งครรภ์มีบุตรแฝดสามคน
เพราะว่าหลวงพ่อพระสัยท่านมีพี่น้องอีกสองคือพระสัยพระเสริมและพระศุกร์นะครับ
วันนี้ผมอยู่กับท่านแล้วครับคุณอาครับสวัสดีครับ

ครูได้เคยมาไหว้หลวงพ่อพระไสยเนี่ย บ่อยไหมหรือว่ามา เพราะว่าอุดรหนองคายมันติดกันนะ
จริงแล้วตอนตอนแรกที่รู้จักหลวงพ่อพระสัยคือย้ายมาจากบุรีรัมย์
มีครูท่านหนึ่งท่านบอกว่าหลวงพ่อพระไสยขอบุตรได้

จริงๆไม่ได้มีลูกยากนะคะ ไม่ได้มีลูกยาก เพิ่งแต่งงานแล้วก็อยากได้ลูกฝาแฝด
มากราบหลวงพ่อแล้วก็ อ่านข้อความที่ตัวเองตั้งใจไว้ ขอหลวงพ่อขอบุตรฝาแฝดค่ะ ครับ

ค่ะแล้วก็บนท่านว่าถ้าถ้าประสบความสำเร็จถ้าได้ดังใจปรารถนาจะถวายเงินแค่ห้าร้อยบาทค่ะ

ค่ะ ก็กลับไปบ้านก็นอนฝันค่ะ
มีเด็ก แก้ผ้าเด็กกำลังคลานค่ะมาคลานอยู่หน้าประตูรั้ว หลานเรียกมาชี้ให้ดูก็อุ้มไปอาบน้ำหลังบ้าน ครับ
คืนที่สองฝันว่าอุ้มฝาแฝดกำลังเต้นนะคะ
สี่ห้าเดือนที่เขากำลังยืนและเต้นได้สองคน คืนที่สามฝันอีก ครับ
หนึ่งคนก็คือพยาบาลเปิดห้องออกมาแล้วพยาบาลอุ้มใส่เบาะมาให้
เอา อีกค่ะรับหมดเลยสี่คนค่ะครับ
แล้วก็ตอนท้องก็ไม่รู้ว่าตัวเองท้อง
ยังไปซ้อมวอลเลย์บอล ซ้อมบาสเกตบอลแล้วก็ตีเบ็ด
ตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าท้องค่ะ ไม่รู้ค่ะ อ๋อตอนนั้นไม่รู้ว่าท้องด้วย
ปรากฏว่าเมื่อคลอดมาแล้วเนี่ย คลอดมาแล้วเหรอคะ
คลอดออกมาปรากฏว่าเป็นลูกแฝด ไม่ใช่สองด้วย
ตอนแรกหาหมอบอกว่าสองคน หมอก็ไม่ไม่อัลตราซาวด์ค่ะ ครับ
แล้วพอออกมาสามคน ค่ะ เป็นผู้หญิงหมดเลยไหมครับ
ผู้หญิงหมดเลยค่ะแล้วเป็นแฝดแท้ นี่ครับคนคนที่พูดถึงคนนี้
ค่ะคนนี้ค่ะคนนี้คือคนเล็กออกมา แล้วปัจจุบันเป็นครูแล้วด้วย
ค่ะ ค่ะเกียรตินิยมอันดับหนึ่งค่ะ จบครุศาสตร์จุฬา

เพราะนี่ไม่ใช่เรื่องงมงายมันเป็นเรื่องศรัทธาครับ
เพราะเราไม่ใช่ไปหลอกเอาชาวบ้านคนใดคนหนึ่งมาพูด
เพื่อให้คนมาวัดหลวงพ่อพระสัยนี่เป็นเรื่องของนี่ก็ครู
แล้วเขามาไหว้ด้วยความเคารพสัทธาแล้วก็เกิดปฏิหารว่ามีลูกถึงสามคน
แล้วลูกเขาก็ได้ดิบได้ดีตอนที่ลูกคลอดมาแล้วเติบโตขึ้นมาเนี่ย
ได้เล่าให้เขาฟังไหมครับว่าสมัยนั้นเนี่ยแม่ได้เคยอธิษฐานได้บูชา

พอออกมาคือพอท้องปุ๊บก็มาไหว้หลวงพ่อตลอด

มีโอกาสมาทุกเดือนมาทุกหกเดือนแล้วแต่สะดวก

จริงเหรอ คืองี้ แล้วก็ อธิษฐานจิตถึงหลวงพ่อตลอดกลับมาก็มาไหว้

จะเดินทางมันก็ไม่สะดวกแต่แต่แต่พอเรามากราบ
จดจำไว้ไหมว่าหลวงพ่อหน้าตาแบบนี้มีรูปภาพ ไหม ได้ ค่ะได้ค่ะ
แล้วหนูก็มีโอกาสไปวัดปทุมวนารามด้วย อ๋อ
ไปหาพระพี่พระน้องด้วย ไปไป

จะสอบอธิษฐานค่ะ แล้ว

มาแก้บนโดยการ ใช่ค่ะหนู
ถวายไข่ค่ะ ก็ถ้าสองโครงการก็โครงการละ สามร้อยสามสิบสาม ฟอง ก็วันนี้ก็ หก ร้อยหกสิบหก ฟอง หก หกร้อย

ในถ้ำกลางกระแสวิกฤตศรัทธาในพระพุทธศาสนา
คนบางคนมองว่าวัตถุเป็นเรื่องงมงาย
คนบางคนมองว่าเป็นเรื่องที่ต้องเอาปรัชญาว่า

แล้วในกุศลศรัทธาในศรัทธาที่เป็นเรื่องที่เป็นมงคลเนี่ย

และที่สำคัญมันก็เป็นสิ่งที่ยึดเหนียว

ที่ผมรักเลขานิเทศได้มาเจอครู
และจะได้ถ่ายทอดเรื่องราวต่างต้องขอขอบคุณ นะครับ
คุณอาครับคุณเชอครับ ขอบคุณน้องหนูนะ ขอบคุณค่ะ
เรียกได้ว่าเต็มอิ่มเลยกับ การมูแต่ทั้งหมดทั้งมวลคอนเทนต์ทั้งหมด อืมครับ
คุณจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้
ส่วนใครมีเรื่องมูนะฮะเรื่องเด็ด
เรื่องที่แบบว่าเฮ้ยมันมีอย่างนี้ได้จริงเหรอ
หรือเรื่องที่หาคำตอบไม่ได้สักนิดนึง
เราจะเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมหาคำตอบแบบทะลุทะลวงกันเลยดีกว่า
ถูกต้องนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร

จะพาไปไหว้พระเสริมดวงไปเลย
โอ้โหไปสิไปกับมูขั้นเทพอย่างนี้ไม่ไปได้ยังไง

เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอาจารย์จะไปไหว้วัดไหน

นี่ไงอันดับสองไปไหน

เพราะวัดสุทัศน์มีพระศรีศักยมุณีอันศักดิ์สิทธิ์

ส่งเรื่องราวมูไนท์นะครับในชีวิตของคุณมาได้เลยนะครับ

มาได้ที่ เก้าสิบเก้า หมู่หนึ่งตำบลคลองเกลือนะครับ
อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี

เราคัดเลือกทั้งหมดเนี่ยสิบท่านนะครับ
แต่ละท่านสามารถพาเพื่อนร่วมมูมาได้ด้วยอีกหนึ่งคนนะคุณผู้ชมครับ

จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย
เวลา ห้าโมงเย็นนะครับ
เรื่องของใครโดนใจทีมงาน

การตัดสินของทีมงานถือเป็นที่สิ้นสุดนะครับคุณผู้ชมครับ
ประกาศรายชื่อผู้โชคดีนะครับในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย
ในรายการมูไนท์และ Facebook ของรายการมูไนท์ครับ
ส่งเข้ามานะครับพวกเรารออยู่ครับ